ก็เกิดเหตุศูนย์เสียขึ้นนะคะเป็นอาสาสมัครชาวดอยค่ะ
ชื่ออาโลอาชังกูคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้สัญชาตินะ

แล้วเขาก็อาสาสมัครช่วยกับเจ้าหน้าที่ในการเข้าไปดับไฟป่า
แต่สุดท้ายเขาพลัดตกเขาจนเสียชีวิตนะคะ
เฟซบุ๊คสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามเชียงใหม่ค่ะ
ลงเรื่องราวของนายอาโลอาชังกู ผู้ชายวัย หกสิบสอง ปี ไร้สัญชาติ
เป็นชาวบ้านป่าคาสุขใจในจังหวัดเชียงรายนะคะ
เขาไปช่วยอาสาดับไฟป่าค่ะ โดยหน่วยงานต่างๆในอำเภอแม่ฟ้าหลวงเนี่ย
ก็ต้องระดมกำลังทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็อาสาสมัครชาวบ้านในการดับไฟไหม้ป่า
ตามพื้นที่สูงในเขตดอยแม่สลองระหว่างหมู่บ้านป่าคาสุขใจ
ตำบลแม่สลองนอกอำเภอแม่ฟ้าหลวงไปจนถึงหมู่บ้านป่าตึง
ตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันทร์ค่ะทีนี้จังหวะที่ปฏิบัติการอยู่เนี่ยนะคะ
นายอาโละถือบัตรประจำตัวคนไร้สัญชาตินะคะ
พลัดตกจากภูเขาหัวกระแทกพื้นจนเสียชีวิตค่ะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุชาวบ้านก็ช่วยกันเก็บกู้ศพขึ้นมาจากช่องเขาแล้ว
เรื่องราวนี้พอถูกแชร์ต่อไปในโลกออนไลน์นะคะ
ชาวเน็ตจำนวนมากก็เลยไปร่วมไว้อาลัยให้กับอาสาสมัครดับไฟป่าไร้สัญชาติคนนี้
แล้วก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยว่า
อยากจะให้มาช่วยกันแก้ปัญหาไฟป่าและการเผาป่าอย่างจริงจังค่ะ
ก็มีการช่วยเหลือครอบครัวของนายอาโละด้วยนะคะ
มูลนิธิผู้พิทักษ์ป่าก็ช่วยสงเคราะห์เงินเยียวยาประมาณสองแสนบาท
ทางแม่ทัพภาคสามก็มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้อีกหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
ไปดูผลการสำรวจจากดาวเทียมกันหน่อยนะคะ
ไปดูจุดความร้อนว่าเกิดไฟไหม้ตรงจุดไหนบ้างทางภาคเหนือ
เขาบอกว่าส่วนใหญ่จุดความร้อนเนี่ยอยู่ในเขตป่าสงวนแล้วก็พื้นที่อนุรักษ์มากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จุด
แม่ห้องศรมากที่สุดเลยนะคะ สี่ร้อยเจ็ด จุด
รองลงมาเป็นที่เชียงใหม่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม จุด แล้วก็เชียงราย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด จุด
ซึ่งทุกภาคส่วนยังคงเดินหน้าดับไฟป่าทุกจุดอย่างต่อเนื่องเพื่อลดมลภาวะทางอากาศค่ะ
ถ้าไม่เผาเนี่ยมันควรจะมีวิธีการอย่างไรเพื่อให้เขาสามารถจะปรับหน้าดินได้ในการทำต่อไป ใช่